ผมนี่กินอโวคาโดนับครั้งได้ในชีวิต

แต่น้ำแข็งนี่พี่ เฮ้ยเป็นอาหารสุขภาพนะ
เออก็ใช่ไงมันมีประโยชน์ไงดอม
พี่ก็เลยกินนับครั้งได้ในชีวิต
แต่ว่าท่านนี้ท่านเพิ่งฉันเป็นครั้งแรกครับ
นี่เขาโปะอย่างนี้นี่ นี่เดี๋ยวจะชิมให้ดูอันนี้มีอะไรอยู่ข้างในนี่สงสัยเมล็ดหวานโอ้จมมาหนูทำไมลื่นไหลจนนะเดี๋ยวเอาไปปลูกเนอะอันนี้เอาไปปลูกต่อนะนี่เดี๋ยวนะ
นี่เดี๋ยวเราจะกินให้ดูเนอะโอ้จะชันให้ดูนะ
นี่จะมีรสชาติเป็นแบบไหนนะอาตมาก็เป็นคนไทยนะ
ไม่เคยชันผลไม้แบบไอ้แบบไอ้ผลไม้ยุโรปอะไรแบบนี้นะก็
โอ้เป็นคนยุโรปเลยแต่นะแต่ก็มาอยู่ไทยนานนะ
ก็ไม่ค่อยได้ชั้นผลไม้ยุโรปเท่าไร
เพราะว่ากำเนิดเกิดมาก็อยู่ไทยเลย เดี๋ยวจะชิมให้เบิ้งเนอะ
เยอะแยะ ฮะ ไม่มีหวานเปรี้ยวเค็มเลยอะ

จะถามว่านี่ใช่อะโวคาโดไซตา มะไหม อ่าเจริญพร ญาติโยม ทุกคนเนอ

เริ่มก่อนเลยเราอะ
พระมหาสันติศุกร์สันติกโร

อีสานใต้ ทางอีสานใต้หน่อย

กระสังจังหวัดบุรีรำ

รีวิวผลไม้กับพระยุโรป

ผสมภาษาท้องถิ่นอีสานใต้

ก็เลยกลายเป็นไวรัลมีคนติดตาม

พระมหาสันติศุกร์นะครับท่านบอกว่า
คลิปนี้ไม่ใช่การรีวิวนโยม

ที่ได้รับการถวายผลไม้

โด่เออนะครับ
ไว้ให้หลวงพี่ฉันบำรุงร่างกาย

ให้ญาติโยมดูผ่านการอัดคลิปนั่นแหละ
อยากจะรู้ว่ามันมีรสชาติแบบไหน
เหมือนผลไม้ในประเทศไทยหรือไม่
กริยาที่ปรากฏในคลิปมันเป็นเรื่องจริง

มันก็จะไม่ค่อยอร่อยหน่อย นะครับนี่แหละครับ

มันคือ อโวคาโด ครับคุณผู้ชนี่เดี๋ยว ทำไมมัน เป็น อย่างนี้
จริงเขากินยังไงกินกับนมสดใช่ไหมพี่เก๋

เยี่ยมมาก ทีหลังก็มาเผื่อพี่เบิร์ตด้วย